คิมคาเดเชียนเป็นยังไงคะเล่าไปเลย
หลังจากที่คิมคาดิเชียนเนี่ยนะฮะงานเข้านะกลางกรุงปารีสนะครับ
ตอนนั้นมีข่าวว่าถูกโจรในเครื่องแบบตำรวจเนี่ยนะฮะ
บุกปล้นทรัพย์สินไปจำนวนล้านกว่าเหรียญสหรัฐ
ทำให้ตำรวจนะฮะเร่งรีบสืบสวนนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่พบร่องรอยเลยว่าใครที่เป็นคนเอาไปนะฮะ
จนกระทั่งเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเนี่ยได้มีการออกมากล่าวอ้างนะครับว่า
สาเหตุที่คิมถูกปล้นนั้นเป็นการจัดฉากขึ้นมา
ได้มีการออกมาเผยว่าเหตุการณ์โจรกรรมในปารีสเนี่ย
เป็นการจัดฉากเพื่อตบตาคุณผู้ชมต่างนานา
ทำให้ฝ่ายเจ้าทุกข์อย่างคุณคิมเนี่ยนะครับ
โกรธมากนะครับแล้วก็ปรี๊ดแตกเลย
กะว่าจะฟ้องเอาเรื่องจากเว็บไซต์นี้ให้ได้นะครับ ที่มาหาว่าเธอเนี่ยหลอกลวงผู้คนนะครับ อืม
เพราะในคืนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้เหตุการณ์นอกจากตัวเธอเอง
จึงทำให้มีหลักฐานแล้วก็มีน้ำหนักพอนะครับแต่ว่าเซเลปสาวเนี่ยก็ยังยืนยันว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะฮะที่สำคัญเนี่ยแหวนมั่น
มูลค่าหนึ่งร้อยล้านของเธอเนี่ยนะฮะถูกจี้ไปจริง
หายไปอย่างนี้เหรอ อ่านะครับ
แต่อย่างไรก็ทีทางทีมของคิมต้องการให้เว็บไซต์ที่ลง
ได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษเธออย่างเป็นทางการนะครับ
ที่หาว่าเธอไปโกหกหลอกลวงประชาชน
จนล่าสุดนะฮะเว็บไซต์คู่กรณีเนี่ยนะครับได้มีการลบบทความดังกล่าวทิ้งหายไปแล้ว
แต่ไม่มีการขอโทษใด
แต่ว่าล่าสุดนะฮะทางดาราสาวก็ได้มีการยื่นฟ้องเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ
เพื่อหวังว่าเอาเงินจากชดเชย
ได้สี่ร้อยล้านแล้วเป็นข่าวดังคนรู้จักแบบโหมาก หรือว่าถ้าเกิดที่ดังเสียไปอะ
ถ้าเกิดประกันต้องจ่ายนางสี่ร้อยล้านดอลลาร์ถ้าเกิดคนตั้งข้อสังเกตว่า
แล้วบริษัทประกันเนี่ยจะโง่ขนาดนั้นเลย คือเขาจะยอมจ่ายเลยไหม?
ก็น่าจะเช็คอีกเยอะเหมือนกันเนาะจนกว่าจะ

ไม่มีอะไรเลยถูกไหมฮะที่เขาบอกมา
แล้วใคร เพราะไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริง

เป็นอย่างที่คุณม้าเคยเคยวิเคราะห์เคยใส่ไข่เอาไว้
ใส่ไข่ว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
อืมนางต้องจัดฉากทำอะไรสักอย่างไง

แม่เรียลิตี้ตามนั้นเลยอะไรแบบนี้นะ
โถนางคิม เอาข่าว